คุณผู้ชมฮะเรื่องของโจรเรื่องของขโมยมันมีทุกพื้นที่แหละครับ
แต่ต้องบอกเจ้าโจรเจ้าขโมยเหล่านี้ด้วยว่า
เดี๋ยวนี้ทุกพื้นที่ก็มีกล้องวงจรปิดเหมือนกัน

ผู้ชายคนนี้คือมาขอซื้อเหล้าขาวที่ร้านขายของชำร้านนี้
และดูสิจังหวะช่วงที่อาศัยทีเผลอ
เจ้าของร้านเผลอเดินไปหยิบของให้
ผู้ชายคนนี้นะโอ้โหฉกเงินในกระเป๋าเชี่ยนหมาก
หลบหนีไปเฉยเลยนี่ฮะตอนเข้ามาในร้านแล้วก็มาสั่งของค่ะ
ตอนแรกสั่งอะไรรู้ไหมคุณคือขอซื้อเหล้าขาวนะครับ
นี่เจ้าของร้านเขาก็เดินไปหยิบของให้แล้วก็มันมีห้องเช่าใช่ไหม
คนอื่นเขาก็เดินไปเดินมาจะอาบน้ำแต่ทีนี้ครับ
พอเจ้าของร้านหยิบเหล้าขาวมาให้แล้วผู้ชายคนนี้ออกอุบายใหม่
บอกว่าอยากซื้อพริกด้วย เจ้าของร้านเดินไปหยิบใหม่ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้เห็นทีเผลอแล้วครับก็เลยไปล้วงเอาเช่นหมากนะฮะ
ล้วงเงินในเช่นหมากแล้วก็ใส่เข้ากระเป๋า
โดยมีน้องสุนัขมองหน้าอยู่แต่น้องสุนัขก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน

นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาสี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
ภายในร้านขายของชาวบ้านเหล่าอารางที่ตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โดยป้าเฉวียนโอชรสอายุ ห้าสิบหก ปีเจ้าของร้าน
คุณป้าบอกว่าหลังจากคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้านได้ประมาณ สามสิบ นาที
คือตอนนั้นก็คิดว่าเป็นลูกค้าธรรมดาแหละฮะ
คุณป้าก็เดินมาหยิบตะก้าเชี่ยนหมากเพื่อที่จะเตรียมเงินไปซื้อของมาขาย
เอ้าแต่กระเป๋าเงินในตระก้ามันหายไปแล้วนะครับ
ภายในกระเป๋ามีเงินสด ห้าพัน บาทแล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
มีแหวนสองวงวงละหนึ่งสลึงมูลค่าอีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคุณบางท่านจะเก็บอย่างนี้เก็บทองเก็บของไว้ในกระเป๋า
ไว้ในกระเป๋าเงินพกติดตัวไปด้วยนะฮะเพราะว่า ผู้สูงอายุบางท่านกลัวจะไปเก็บไว้ที่อื่นแล้วลืม
ก็เลยเก็บพกติดตัวแบบนี้นะครับคือคุณป้าเฉวียนบอกว่าตอนนี้เป็นทุกข์มาก
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเนี่ยไปซื้อของมาขายต่อแล้วและเมื่อปีที่แล้วก็โดนขโมยทรัพย์สินมาแล้วสามครั้ง
ครั้งนี้ก็ยังมาโดนซ้ำอีกนะครับเลยอยากจะวอนให้ตำรวจสพศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะช่วยจับคนร้ายด้วย
เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายจะไปก่อเหตุที่ไหนอีกและคุณป้าเฉวียนอยากจะได้ทรัพย์สินคืน
คุณป้าก็เอามาแสดงให้ดูแบบนี้ป้าก็ใส่ไว้ในตะก้าเชียนหมากแบบนี้
มันก็หยิบเอากระเป๋าป้าไปนะครับต้องบอกรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายตอนเข้ามาหน่อย
เขาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีแดงสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีกรมสวมกางเกงยีนแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ไม่สามารถจับภาพป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ได้นี่แต่ลักษณะคนร้ายเป็นแบบนี้
เผื่อใครพบเห็นแจ้งเบาะแสแจ้งตำรวจเลยนะครับ